มาดูเรื่องของขโมยขจนกันหน่อยนะครับ

ตามประกบหนุ่มคนหนึ่งเดินอยู่ริมถนนครับ

ใส่สร้อยคอเป็นสร้อยทองแล้วก็กระชากไปเลย กระชากไปเลยคุณผู้ชมไปดูภาพกันก่อนนะครับ คือขี่มาแล้วก็คว้าไปเลยนั่นโอ้เนี่ยขาวดำจริงๆด้วยเออนี่นี่ขาวดำ เนี่ยฮะ โอ้นั่นโอ้ยนั่นนั่น นี่ฮะคือเจ็บด้วยนะเพราะว่าสร้อยเนี่ยมันจะขาดก็ต้องบาดที่คอก่อนใช่ไหม
จับภาพขณะคนร้ายกระชากสร้อยคอทองคำของชายคนหนึ่งเดินอยู่ริมถนนดีๆครับก็ภาพชัดเจนมากนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจศรีราชาครับก็เดินทางไปตรวจสอบพบในจงเที่ยงตาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีผู้เสียหาย
ตามมาเบิ้ลเครื่องรถเสียงดังมากนึกว่าเป็นคนรู้จักก็หันไปมองแต่ว่าคนร้ายใช้จังหวะที่หันไปนี่แหละ
กระชากสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทไปที่สวมใส่อยู่จากคอนะครับจึงร้องตะโกนให้คนช่วย
แล้วก็พยายามจะวิ่งตามคนร้ายไปและเมื่อเดินไปถึงตรงจุดเกิดเหตุเพราะว่าสร้อยคอเนี่ย
พร้อมกับฟันของบรรดาที่เลี่ยมเอาไว้เนี่ยหล่นอยู่บนพื้นถนนครับสร้อยที่เหลืออยู่น่าจะประมาณห้าสิบสตางค์
คือมันขาดนะฮะแล้วคนร้ายก็น่าจะได้ไปอีกประมาณห้าสิบสตางค์คือครึ่งหนึ่งครับ
เพื่อหายี่ห้อแล้วก็เลขทะเบียนของรถสำหรับคนร้ายที่ใช้รถลักษณะนี้
ได้เคยก่อเหตุในพื้นที่นี้มาแล้วประมาณสองครั้งด้วยกันนะครับ
ซึ่งตำรวจก็กำลังติดตามตัวอยู่แต่ว่าก็มาก่อเหตุซ้ำซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน